จากพฤติการของคนร้ายนะครับ ที่เข้ามานะเราดูจากภาพกล้องวงจรปิด คนแรกสวมหมวกกันน็อกนะครับ เปิดประตูเข้ามาถ้าคนปกติทั่วไปก็คือการผลัก
หรือดื่มนะจะมีอยู่สองส่วนนะครับคนที่ไม่เคยมาเนี่ย
เปิดประตูจะดึงเข้าหาตัวเองโดยโดยอัตโนมัติ แต่ปรากฏว่าคนนี้
เปิดประตูได้อย่างคล่องแคล่ว น่าจะเคยมาดู สักก่อนแล้วนะฮะ
ตอนออกเขาออกคนแรก เขามีท่าทีชะงักงาน
ว่าการเปิดประตูของเขาเนี่ยเหมือนกับคนไม่เคยมา
การออกเขาจึงผิดปกติครับ
ขอรวบรวมพยานหลักฐานก่อนนะครับ
เพราะตอนนี้ถ้าไม่มัดไม่แน่นคือออกออกไปก็ไหลไป
ใบหน้าชัดเจนหรือยังหรือมีความ
ในส่วนของการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะฮะทางฝ่ายสืบสวนก็พยายามติดตามนะครับทุกรายละเอียด
ตอนนี้ก็คือเราทราบเส้นทางการมานะครับ การกลับนะครับ ขามาขากลับ
แต่ก็ต้องติดตามไปเรื่อย
นะครับ เพราะตอนนี้ทางฝ่ายสืบสวนสนเพชรเกษมร่วมกับสืบ บกนเก้า
รวมทั้ง สืบสวนบชน นะครับ ท่านได้วางมาตรการอะไรทุกอย่างไว้แล้ว
ว่าใครมีหน้าที่ทำอะไรต่างๆตอนนี้กำลังเร่ง
พยายามเร่งกับเวลาตัวเองอยู่ครับ